คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะสำหรับเหตุการณ์
ถูกยิงเสียชีวิตเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลาง
ดึกวันเสาร์คือคนก่อเหตุเนี่ยมามอบตัวแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็มีการสอบสวนกันไปแล้วแล้วก็มีการยื่นประกันตัวไปแล้ว
แต่ทีนี้มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นที่งานชาปนกิจ

นายธีรศักดิ์แซ่อ๋องวัยยี่สิบเก้าปี
ลูกชายนายเจริญแซ่อ๋องสมาชิกสภาเทศบาลตำบลรัศดาของภูเก็ตเนี่ยนะคะ
ถูกคนร้ายยิงจนเสียชีวิตบริเวณถนนรัตนโกศิลป์สองร้อยปี
แล้วคนร้ายเนี่ยก็ใช้รถเก่งสีดำหลบหนีไป
หลังจากนั้นค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกวันเสาร์วันจันทร์ถัดมา
นายจักริจแสงสะอาดผู้ต้องหามอบตัวสู้คดี
เขาถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นแล้วก็มีความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนนะคะ
ซึ่งชั้นสอบสวนเนี่ยนายจักริดให้การปฏิเสธแล้วก็ใช้หลักทรัพย์ยื่นประกันตัวออกไปแล้ว

เป็นพิธีชาปนกิจศพของนายธีรศักดิ์นะคะที่สาราอเนกประสงค์วัดกระทู้
ซึ่งจังหวะที่เนี่ยกำลังทำพิธีกันอยู่เลยเนี่ยนะคะ
นางสาวแตงพี่สาวของผู้ตายค่ะ
เมื่อสักครู่นี้คือการวนลงรอบเมนสามรอบแล้วก็เอาศพขึ้นไปเนี่ย
คุณผู้ชมเห็นไหมผู้หญิงที่ยกมายกมือคนนี้ค่ะนางสาวแตง
พี่สาวแท้ของผู้ตายอยู่ก็ตัวสั่นแล้วก็กรีดร้องเสียงดัง
เนี่ยค่ะต้องใช้ญาติสามคนเลยนะเข้ามาแบบคอยดึงคอยรั้งคอยห้ามเอาไว้
แล้วเธอก็พูดโวยวายออกมาจับคำไม่ค่อยได้แต่จับได้คร่าวบอกว่า
เธอคือวิญญาณนายธีรศักดิ์ จะไม่ยอมให้เผาร่างเด็ดขาด
ถึงแม้ว่าพ่อจะเข้ามาขอนะพ่อจะบอกว่าแบบอย่าจองเวรจองกรรมเลยลูก
อะไรอย่างนี้เข้ามาคุยอะไรอย่างนี้ก็ไม่ยอมโวยวายบอกว่าห้ามเผาศพเด็ดขาด
พ่อก็เลยไปคุยกับญาติญาติว่าเอายังไงดีเลยตัดสินใจไม่เผาแล้วกัน
คือตอนแรกเอาเข้าเตาไปแล้วนะแล้วก็เอาออกมาอีก
ถูกต้องก็เหมือนลูกมาขอไว้พ่อก็เผาไม่ลงอะค่ะ
ตัดสินใจไม่เผาก็แล้วกันเก็บศพเอาไว้ที่วัดอย่างไม่มีกำหนด
หลังจากที่บอกว่าจะไม่เผาค่ะร่างของพี่สาวก็เริ่มสงบลง
ก็เลยพาตัวพี่สาวไปหาพระสงฆ์เลยไปรดน้ำมนต์กันเลยนะคะ
ซึ่งนายเจริญผู้เป็นพ่อบอกว่าเชื่อว่าลูกชายคงมาสิงร่างพี่จริง
แล้วก็คิดว่าลูกคงไม่อยากที่จะให้เผาศพเพราะรู้สึกว่ายังไม่ได้รับความเป็นธรรม
ซึ่งเรื่องของคดีนะพ่อบอกว่าก็คาใจเหมือนกันนะ
ว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึงยอมให้ผู้ต้องหาประกันตัวออกไปได้
แล้วก็ไม่ชี้แจงความคืบหน้าอะไรเลยก็เสี่ยงเหมือนกัน
รู้สึกว่าตอนนี้ครอบครัวไม่ค่อยปลอดภัยเลย
ก่อนหน้านี้ก็มีความคิดจะแห่ลงศพไปสารากลางจังหวัดขอความเป็นธรรมเหมือนกัน
แต่ก็เขาก็คำนึงถึงเมืองภูเก็ตมันเมืองท่องเที่ยว
ก็ไม่อยากที่จะให้เสียภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยว
เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาเห็นใจจังหวัดที่เขาอาศัยอยู่แล้วเนี่ย
อยากให้เจ้าหน้าที่ให้กระบวนการยุติธรรมเห็นใจครอบครัวเขาบ้าง
ให้ทำงานอย่างรวดเร็วชัดเจนแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย
เรื่องแบบนี้นะคุณผู้ชมไม่เชื่อบางทีก็ลบหลู่ไม่ได้สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่ว่าจะไม่มี ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละคนนะคะแต่ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องของคดีก็ต้องทำให้ชัดเจนเหมือนกันไอ้เรื่องที่เราจับต้องได้เนี่ยควรทำให้ชัดเจนแล้วก็ทำให้
ร่งใสที่สุดด้วย เพื่อให้วิญญาณของคนตายเขาไปสู่